การเดินทางไปวัดเจดีย์นั้นไม่ยากครับ เพียงแค่ออกจากตัวเมืองนครศรีธรรมราช มุ่งหน้าไปยังอำเภอสิชล ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร เราก็จะเริ่มเข้าเขตวัดเจดีย์กันแล้วครับ สังเกตได้จากสองข้างทาง จะมีไก่ตัวใหญ่ที่มีคนนำมาถวายให้ไอ้ไข่ เรียงรายไปตลอดเส้นทางจนถึงวัดครับ
วัดเจดีนี่เกิดขึ้นสมัยตั้งสมัยอยุธยาผ่านการร้างกันมาเป็นหลายหลายปี
ที่ได้เริ่มต้นในการบูรณาการครั้งแรกก็คือ
พระอาจารย์เทิมหรือพระครูเจติยา ภิรักษ์นะครับได้มาแผ้วถางนะครับวัดสภาพวัดร้างสมัยนั้น
แล้วก็ได้บูรณาการมาเรื่อยๆนะครับจนถึงสมัยของพระอาจารย์อภิชิตพุทธสโรหรือพระครูเจติยาภิมล
เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน วัดนี้ไม่มีอุโบสถ อุโบสถเพิ่งจะบังเกิดขึ้นใหม่
ก็ได้มาจากการ เม็ดเงินของพลังผู้ศรัทธาที่มีต่อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์
ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาถึงในวัดเจดีวัดบ่อไข่เลยนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นศาลาเก่าที่ว่าได้ประดิษฐานเบาไข่นะคะ
แต่ว่าหลังเก่านี้มันก็ได้คับแคบไปแล้วอะค่ะที่เราเห็นข้างหลังอีกด้านหนึ่งนะคะ
ก็คืออุโบสถที่กำลังก่อสร้างหลังใหม่อีกอีกที่หนึ่งอะค่ะ
เมื่อมาถึงวัดเจดีย์สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือมากราบพระพุทธเจ้าวัดพระพุทธรูปเก่าแก่คู่วัด
ที่มีมาตั้งแต่ก่อนเป็นวัดร้าง ซึ่งในอดีตชาวบ้านจะนิยมมากราบไหว้ขอพรกับพระพุทธเจ้าวัด
และไอ้ไข่คู่กันเพราะถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บารมีกันครับ
พอไหว้พระประจำแล้วเราก็เข้าไปกราบไหว้บ่อไข่ได้เลยค่ะ
อยากให้กิจการเราเจริญก้าวหน้าหรือว่าขอเรื่องอะไร
ก็เราจุดทูปสามดอก
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะมาแก้บนนะคะ

ผู้ใหญ่เที่ยงนี้ก็เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้อง
กับขุนพันธ์ของเมืองนคร
ที่ว่าได้ทำจตุคามรามเทพ

ได้เอาไม้หลักเมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

ตัวเที่ยงแกเป็นคนที่เรียนวิชาไสยศาสตร์อาคมมานะครับ
เป็นที่นับถือของชาวบ้านในระแวกนี้
ไอ้ไข่เนี่ยได้ไปเข้าฝันนิมิต
ทั่วเที่ยงบอกว่าไปช่วยแกะรูปให้เราอีกครั้งหนึ่ง
เช้ามาทั่วเที่ยงก็ได้ไปหาไม้ตะเคียนสองพี่น้องที่วัดล้าง
คือวัดพระโอนได้มาแกะสลัก

สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นองค์สุดท้ายที่ทวดเที่ยงได้เก็บเอาไว้ที่ให้เราได้สักการะบูชา

ได้ทำพิธีการปลูกเสกกับเหรียญรุ่นแรกนะครับ
แล้วก็ใช้ชื่อในเหรียญว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์
ซึ่งตอนนั้นสร้างเป็นครั้งแรกของปี สองพันห้า
เป็นจำนวน หนึ่งพัน เหรียญนะครับ
ทุกวันจะมีผู้คนที่มีศรัทธาต่อไอ้ไข่
หลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรเป็นจำนวนมาก
รวมถึงมีคนเดินทางมาแก้บนกับไอ้ไข่ตลอดทั้งวันเช่นกัน
สังเกตได้จากโต๊ะวางของแก้บน
ที่เจ้าของมาวางสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันตลอดเวลา
และเสียงประทัดที่ดังไปทั่ววัดตลอดทั้งวัน
ยังไม่เคยมาเลยค่ะเคยมาครั้งแรก
แต่คือเคยอธิษฐานมาจากบ้านว่าขอให้ถูกหวยอะไรแบบนี้ค่ะ
เกิดมีความโชคดีขึ้นมาวันนี้ก็โอกาสดีนะคะ
ก็เลยมาแก้บนให้ตาไข่อะค่ะเอาไก่มาแก้บนค่ะ
เป็นโรคฉี่หนูนะครับแล้วก็ คนทางบ้านก็ได้มาบนบานศาลกล่าวไว้ให้ว่า
จะได้ต้องหายจากการเป็นโรคฉี่หนูกลับมาเป็นปกติ
วันนี้มาแก้บนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะไปจุดประทัดหนึ่งหมื่นนัดนะครับ
ขอหน่อยนะขอให้ได้โชคหน่อยนะก็ลำบากจริงๆ
ก็บอกแค่นี้ครับเพราะว่าเราศรัทธาท่านอยู่แล้วก็ได้ครับ
ได้ถูกลอตเตอรี่ครับแล้วก็มีความเชื่อมั่น
แล้วก็มีความว่า ศรัทธาโดยตรงท่านเองครับ
บูชาตะไคร่ติดตัวเลยก็คือแหวนรุ่น นี่เป็นรุ่นหนึ่งครับ
อันนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ผลิตมาเป็น สร้อยเลสแล้วก็ อันนี้ก็ปัจจุบันนะครับ
รุ่นล่าสุดเหมือนกันผมไม่ได้บนอะไรเลยพี่
ผมเป็นคนที่ให้ก่อนอยากขออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังผมจุดให้ก่อนเลยอะไรอย่างนี้
วันนี้ก็มาจุดให้ตะไข่ก่อนอีกครับ
ที่วัดเจดีย์จะมีคนมาจุดประทัดแก้บนตั้งแต่เช้าถึงเย็นตลอดทั้งวัน
ทำให้เศษประทัดแก้บนของไอ้ไข่กองสูงเป็นภูเขา
ถึงขนาดต้องปีนขึ้นไปจุดประทัดกันเลยทีเดียวครับ
ซึ่งกองเศษประทัดที่เห็นนี้เพิ่งจะผ่านมาแค่หนึ่งปีกับอีกสองเดือนเท่านั้น
เราบนเอาไว้เกี่ยวกับว่าราคายางราคายางช่วงนั้นมันตกต่ำ
ผมก็บนเอาไว้ว่าเออถ้าขึ้นราคาเกินสักเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยโอเคผมจะมาบนให้
เคยบนเรื่องเรื่องลูกชายอะไรด้วย ว่าให้สอบติดระหว่างประถมขึ้นมัธยม
กำลังสอบสอบสอบติดอยู่แล้วก็มาบนมาบนครั้งหนึ่งแล้ว
อีกสิ่งที่นิยมมาแก้บนไอ้ไข่ตั้งแต่สมัยเริ่มแรกนั้นก็คือไก่
ซึ่งสมัยก่อนจะนิยมบนพระพุทธเจ้าวัดและไอ้ไข่คู่กัน เมื่อได้ตามที่ขอ
ก็จะนำธงสามสีมาถวายแก้บนพระพุทธเจ้าวัดและนำไก่เป็นๆกับหนังสติ๊กมาแก้บนไอ้ไข่
เมื่อก่อนนะครับ ชาวบ้านเอาไก่เป็นๆแล้วก็หนังสติ๊ก
มาแก้บน หลังจากนั้นมาก็ไก่เป็นๆเนี่ยเยอะขึ้นทำให้มีมูลขี้มีกลิ่น
แล้วก็ชาวบ้านก็ทำนา ก็มีผลกระทบต่อชาวบ้านด้วย
หลังจากนั้นก็กลายมาเป็นปูนปั้น
ก่อนหน้านี้ก็ปูนปั้นก่อนปีห้าสี่นี่มีเป็นหมื่นๆตัวนะครับ
ตอนนี้ก็ได้เอามา เป็นขุดหลุมบ่อใหญ่
เอาไป กลบปิดไว้ แล้วก็ทำที่กุฏทรงไทยเป็นที่อยู่ของตาไข่
ไอ้สองตัวนี้คือเป็นพิเศษหน่อย คู่นี้ก็ประมาณเป็นหลักหลายล้านกว่าบาทครับ
สองสาม ล้านบาทขึ้นไปแต่นี่จากผู้สำเร็จในการขอพร
และก็ได้มาแก้บนตามที่ขอพรสัญญาไว้กับไอ้ไข่เด็กวัดที่นี่
ที่มีต่อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นั้นมีอย่างมากมายต่อเนื่องกันมายาวนาน
ด้วยเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์และอิทธิฤทธิ์ของไอ้ไข่
ที่โดนบันดาลให้คนสมหวังมาแล้วนับไม่ถ้วน
ทำให้วันนี้ไอ้ไข่กลายเป็นกุมารเทพอันดับหนึ่งที่ชาวใต้
ให้ความเคารพศรัทธากันมากที่สุด